เป็นเรื่องมีดฮะชาวอุดรเขาภาวะกันอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เพราะมีการเตือนภัยผ่านโลกออนไลน์กันแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ที่ผ่านมาระวังชายคลั่งถือมีดซุ่มแทง
ตำรวจยังตามจับไม่ได้นะฮะเกรงว่าจะเป็นพฤติการเลียนแบบไง
กลัวเป็นไอ้แจ็คสอง เออนะฮะนี่แหละครับ
เหตุเกิดประมาณสามทุ่มที่ผ่านมานี่เองครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บคนนี้ครับนางสาวสายฝนขานวงอายุสามสิบเก้าปี
เธอเป็นกราฟฟู้ดครับได้รับบาดเจ็บนะครับ
ถูกของมีคมบาดที่ต้นแขนขวายาวประมาณสองเซนติเมตรได้
มีเลือดไหลซึมออกมาจากการสอบถามเบื้องต้นนางสาวสายฝน
เล่าบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชายรูปร่างสูงโปร่งนะ
สวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงขายาวครับ
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงคล้ายจะเป็นสกูปปี้ไอ
แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะหลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปครับ
ตำรวจจึงรีบวิทยุสกัดจับตามเส้นทาง
จากนั้นก็มีการแชร์เรื่องราวเตือนภัยนะครับ
ทั่วเมืองอุดรธานีจนผู้คนหวาดภาวะ
เนื่องจากคนร้ายเนี่ยนะครับมีรูปร่างคล้ายไอ้แจ๊คไง
ครับอ่านะฮะที่ไล่แทงคนบนถนนนะครับ
จนมีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปสองคนก่อนหน้านี้
หลังจากทำแผลเสร็จครับนางสาวสายฝนก็ไปให้ปากคำ
อย่างละเอียดกับตำรวจอีกครั้งเพื่อแกะรอยแล้วก็หาเบาะแสของคนร้าย
โดยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า
ขณะนั้นนะครับเธอกำลังเอาอาหารไปส่งให้ลูกค้าที่ผับ
ใช้เส้นทางลัดเข้าซอยกิจขยันหรือเรียกว่าซอยเสาไฟแดง
ระหว่างขี่รถมาถึงสามแยกสัญญาณไฟสีเทพครับ
ก็จอดรอสัญญาณไฟอยู่แล้วจู่ครับวินาทีนี้
โอ้โหแยกเหมือนกันเลย
มีคนร้ายนะครับยืนซุ่มอยู่ในมุมมืดนะครับ
ตรงปากซอยวิ่งปรีเข้ามานะครับ
แล้วก็ใช้มีดแทงแทงมาที่เธอนะครับ
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยายนขี่หนีไป
นางสาวสายฝนเล่าต่อบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากคุณนักข่าว
ตอนนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกแทงหรือเปล่า
คือเธอหลบนะคุณตอนผู้ชายวิ่งปรีมาหาเธอ
เธอหลบได้แล้วเธอรู้ว่าเส้นทางตรงนี้มันมืด
ขับต่อไปแล้วคนร้ายมันคว่างอะไรมาสักอย่าง

แล้วคิดดูเธอฝืนจนไปถึงตรงหน้าผับ

เธอก็บอกว่าช่วยดูให้หน่อยข้างหลังเนี่ยมันเจ็บ

ตรงมุมมืดเกือบถึงไฟแดงแล้วแหละ
แต่ยังไม่ถึงไฟแดงมันอยู่ด้านหลัง

แล้วทีนี้เจอเขายืนอยู่
เจอเขายืนอยู่ตรงนั้นพอดีแล้ว
มาเราก็ตกใจเราก็รีบบิดอะ บิดมอเตอร์ไซค์อะ
มันก็แบบวิ่งเข้ามาแบบคว้าแบบ
ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับเผื่อเตือนคนอุดร
แล้วก็เผื่อใครเจอแล้วก็แจ้งเบาะแสด้วย
เธอบอกนะครับเพราะว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์
ใช้เส้นทางลัดจะไปส่งของให้ลูกค้าที่ใกล้ที่สุดนะฮะ

ทะลุไปยังหอนาฬิกา ถ้าตรงไปจะเป็นมูลที่อุดรสว่างเมธาธรรม อ่าคนอุดรเขารู้จักกันดี
แล้วก็มุมที่เธอโดนมันใกล้ถึงสี่แยกไฟแดงแล้ว

เธอก็เลยแจ้งพิกัดไว้ตรงนี้ต้องระวังกันให้มาก

ไปเจอของกลางเป็นใบมีดปอกผลไม้
ขนาดความยาวเท่ากับปากกาครับไม่มีด้ามตกอยู่
เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เอาไปตรวจหาลายนิ้วมือนะครับของคนร้าย
เพื่อตามหาเบาะแสของคนร้ายต่อไป

มันเป็นพฤติการเรียนแบบหรือเปล่า
กรณีของนายแจ๊คนะที่ไล่แทงคนเนี่ยนะฮะ
เมื่อต้นเดือนเนี่ยพันธบทเอกอารีสินทุราครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองอุดรธานีท่านประเมินและวิเคราะห์แบบนี้
บอกว่าไม่น่าจะเป็นพฤติการเรียนแบบหรอก
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุในซอยทางลัดคล้ายมาเฝ้ารอ
อีกทั้งแกรปฟู้ดที่ถูกทำร้ายเนี่ยสวมชุดรัดกลุ่ม
ถ้าดูจากด้านนอกไม่รู้เลยว่าจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชาย
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะต้องการชิงทรัพย์มากกว่า

อย่างไรก็ตามนะครับถ้ามีใครเจอเบาะแสของคนร้ายนะครับ
เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นชายรูปร่างสูงโปร่งครับ
สวมเสื้อยืดคอกลมกางเกงขายาว
ขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงคล้ายจะเป็นสกูปปี้ไอ
สามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่ได้ที่สภ.เมืองอุดรธานี
หรือว่าโทรง่ายหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ครับ

ภาวะกันไปหมดนะคะไม่ใช่เฉพาะอุดรธานีค่ะที่